ดูเรื่องของหนอนหน่อยหนอนสุธิวัฒน์ขุนนรงค์
ที่ตอนนี้ก็โดนตำรวจนครศรีธรรมราชเนี่ยคุมตัวไปแล้ว
ไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชคุณผู้ชม ฮะ ค่ะ
ระหว่างถูกควบคุมตัวออกมา

เอ่ออาจจะมีลูกน้องของเสียแป้ง

แล้วก็ไปแฉอะไรเกี่ยวกับเสียแป้งเนี่ย
เขาบอกว่าใครทำร้ายก็มาสิเขาจะสู้ให้
แล้วก็เล่าไทม์ไลน์ในการก่อเหตุเป็นฉากเลยคุณผู้ชม

แต่ถูกปอยกับบิ๊กขอให้ไปขับรถนำทางให้
ตอนนั้นในรถเขาหมายถึงรถของหนอนนะนะ

หนอนเองเกรงว่าลูกเมียจะได้รับอันตราย
เพราะว่าเสียแป้งเนี่ยถือปืนอยู่แล้วก็สั่งให้ออกรถ
เขาทำยังไงล่ะทำได้แค่จำใจขับรถออกมา
กระทั่งเสียแป้งขอเปลี่ยนไปอีกคันหนึ่ง
ฟังหนอนสุธิวัฒน์ขุนนรงค์ครับ
ดังไปว่า แต่เหมือนว่า หกเกณฑ์แกไอ้ที่มันแกจัดการแต่นี่นะแต่ผมมันแจ้งแต่นายตั้งมาแล้ว แต่ผมถูกผมแจ้งความทันที แต่ว่าเราวันนี้ก็ยังยืนยัน
อืมแต่เราคนเดียวเมียเมียรู้เรื่องไหม ไม่กับไม่กับ สีหน้าไม่ได้ดูกังวลเท่าไหร่นักนะคุณผู้ชม เออมีรอยยิ้มด้วย มีรอยยิ้มนะ
แล้วแม่ของหนอนครับก็มาเยี่ยมหนอนก่อนจะถูกฝากขัง
คุณแม่บอกว่ากำลังปรึกษาทนายความเพื่อช่วยลูกชาย
คือหนอนไม่กลัวแต่แม่กลัว แม่เนี่ยกลัวหนอนจะโดนลูกน้องเสี่ยแป้ง อืม

บิ๊กกับปอย กลัวว่าสองคนนั้นอาจจะมาทำร้าย
หรือทำอะไรไม่ดีกับหนอนได้
แม่หนอนก็เลยขอให้เจ้าหน้าที่ดูแลหนอนด้วย
ใช่แล้วแม่ก็บอกด้วยนะว่าถ้าเกิดว่าหนอนเข้าไปแล้วหนอนโดน
อันนี้หนอนก็จะฟ้องร้องกับหนอนก็จะสู้เต็มที่เหมือนกัน
นอกจากหนอนที่คุณแม่เขาเป็นห่วงแล้ว
ยังเป็นห่วงลูกสะพ้ายด้วยกับหลานก็คือลูกของหนอนนี่แหละ
เพราะมีข่าวว่าลูกสะพ้ายไปเกี่ยวข้อง
แต่จริงแล้วแม่บอกลูกสะพ้ายไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยเลย

ถ้าไงก็ฝากเจ้าหน้าที่เรือนจำที่จังหวัดนครด้วยนะคะ

เพราะว่าลูกก็ไม่ใช่ความผิดอะไรไม่ได้ตั้งใจ
เนี่ยก็นึกเหมือนกันว่าทำไมตำรวจเขาเก่ง
แต่เขาทำไมเขาจับแป้งไม่มาให้ได้ไม่ได้
เขาเก่งแต่เขาจับคนที่ไม่ใช่ร้ายแรงอะไรมาได้
แต่คนที่ร้ายแรงก็จับมาไม่ได้
คุณแม่และหนอนย้ำว่าตัวลูกสะพ้าย
หรือก็คือเมียของหนอนเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องนะ
กับการช่วยเหลือเสียแป้งในการหลบหนีแต่อย่างใด
เพียงแต่ว่าคุณผู้ชมก็เมียหนอนและลูกของหนอน

ก็ที่บอกว่าเสียแป้งขึ้นรถมาแทรกตัวอยู่ตรงคาซีส
แต่หนอนเขาก็บอกนะเมื่อวานที่นักข่าวถาม
นอนเขาก็บอกว่าเมียผมไม่รู้เรื่องด้วยเลย

ทีนี้คุณผู้ชมนอกจากหนอนที่เราอัปเดตไปแล้ว
คุณผู้ชมจำเรื่องผู้คุมราชธรรมสองคน

รู้ไหมเราไปถามคนที่เขาใกล้ชิดกับผู้คุมสองคนนี้
มันมีข้อมูลแซ่บออกมา
บอกว่าสองคนที่โดนจับไปเป็นแพ้
แสดงว่าคนที่ช่วยเหลือจริงหรือมีส่วนจริง

มีมากกว่านั้นแล้วเนี่ยให้สองคนนี้มารับผิด
โยนความผิดมาให้สองคนนี้
แต่จริงคนเบื้องหลังน่ะมี
พอสารออกหมายจับเจ้าหน้าที่ราชธรรมสองคน
นายวรินทรทองประจงกับนายเอกลักษณ์ชัยพาน

เพราะว่าตอนนั้นน่ะมาต้องมาเข้าเวรไง
มาคุมเสียแป้งแล้วเสียแป้งหลบหนีไปใช่ไหม

ก็โดนมาตราหนึ่งห้าเจ็ดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่

ทีนี้การตั้งข้อสังเกตเราไปถามเลยนะ
ถามชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นด้วย

เอ๊ะถ้าเกิดว่ามีคนที่เกี่ยวข้องกับการ
เปลี่ยนเครื่องพันธนาการให้เสียแป้งช่วงกลางวันเนี่ย

แล้วทำไมคนที่เปลี่ยนเครื่องพันธนาการให้มันหลวมขึ้น
เมื่อวานนักข่าวก็เลยไปที่นครศรีธรรมราชไปบ้านของหนึ่งในสองผู้คุม
คือบ้านของนายวรินทรทองประจง
ที่บ้านน่ะนี่ดูค่ะตอนไปถึงแล้วปุ๊บ

ไม่มีคนอยู่เราก็เลยไปคุยกับเพื่อนบ้านละกัน
เพื่อนบ้านเขาก็ให้ข้อมูลอ๋อบ้านนี้เหรอ
เขาไปกรุงเทพหมดแล้วไปกันทั้งครอบครัวเลย
เราก็เลยถามในมุมของเพื่อนบ้าน รู้สึกยังไง
นี่พี่กั้งพัชรวรินก็ถามนะคะ
เพื่อนบ้านบอกแบบนี้ว่านายวรินทร
ไม่เกี่ยวข้องกับคดีเสียแป้งหรอก
เพราะว่าวรินทรเนี่ยนะครอบครัวเขาก็อบอุ่น
ฐานะเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรทำไมต้องมารับสินบนเหรอ
ต้องมาทำเรื่องเสี่ยงเพื่อที่จะเอาตังค์มา

ทีนี้อยากให้เจ้าหน้าที่ให้ความเป็นธรรมกับเรื่องนี้ด้วย
เขาเป็นคนดีมากคือผมกล้ารับประกันเลย
ว่าว่าเขานิสัยดีและไม่มีแบบรับสินบนแน่นอน
ทำไมเราถึงมองว่าเขาไม่น่าจะรับสินบน
หรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วย
เพราะครอบครัวเขามีพร้อมแล้ว
พ่อแม่ลูกกลับมาก็ได้กินข้าวตอนเย็น

ผมว่าบางทีอาจจะเกิดผิดพลาดจาก คนอื่น
แล้วก็แบบแกมาตรงล็อกพอดีครับ
นี่มุมของเพื่อนบ้านนะเ พื่อนบ้านมองแบบนี้อืม

เมื่อกี้อันนี้เป็นหลังของนายวรินทรใช่ไหม ครับ
เราไปอีกหลังหนึ่งก็คือนายเอกลักษณ์
ไปถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเขาก็มองว่า
เอกลักษณ์ก็เหรอโอ๊ยแม่ก็แก่แล้ว
เขาต้องดูแลแม่แล้วฐานะที่บ้านก็ไม่ได้ขัดสน
ไม่ได้อยากจนอะไรแล้วทำไมต้องเอาตัวไปเสี่ยง
เพราะว่าถ้าเกิดเสี่ยงปั๊บก็กระทบมาถึงแม่
ดังนั้นก็อยากให้สอบสวนว่าการดำเนินคดีครั้งนี้

เพราะว่าผู้คุมนี้จริงอยู่เวรกลางวัน

โยกมาปฏิบัติงานกลางคืนในช่วงเวลาที่เสียแป้งหนีพอดี
มันมีเรื่องอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า
เดี๋ยวต้องรอดูความคืบหน้าด้วยนะคะครับ